อันดับต่อไป

ถ้าถามว่าความรู้จักถ้ารู้จักความหมายคืออะไร
ช่วยถามถามไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เออถามเอาเอาคำนี้ไปใช้กับผู้จัดการตำรวจแห่งชาติดีกว่า

ยินดีมอบเงินสนับสนุนโครงการตลาดใหม่ดอนเมือง

เพื่อใช้จ่ายในการบริหารจัดการกิจกรรมต่างของโครงการ
ให้พัฒนาก้าวหน้าต่อไป

ตลาดมีพื้นที่ส่วนกลางใช่ไหม

ปภรักษาความปลอดภัย

คุณคุณ ก็
ใช่ก็ มันอย่าพูดว่าบังคับเขา
เขียนว่าไงใช่ไหม ยินดีมอบเงินสนับสนุนใครเดี๋ยว ก็ถึงบอกว่า ถ้าคุณบอกว่า
คือที่นี่นะไม่ใช่เขาไม่ได้ไปจ่ายทุกร้านนะทุกคนที่เนี่ยเขาอยู่กัน
เขารู้จักกันเป็นพี่พ่อแม่พี่น้องนะถามว่าคุณอยู่คุณผมบอกนะนะ
ผมให้นโยบายในการบริหารคุณอยู่ร่วมกันอย่าให้มีปัญหา
แล้วทุกอย่างให้เขาความด้วยความเต็มใจคุณบริการเขาดีดูแลเขาดี
ให้เป็นน้ำใจจากเขาออกมาแล้วน้ำใจอย่างนี้ทุกตลาดก็มีถูกไหม
พันห้านะผมถามว่าห้าร้อยพันพันห้าแล้วจะเอาไอ้อย่างนี้

จะรู้สึกว่าแม่แซ่บเหลือเกินขอใช้คำวัยรุ่นนะคะ
เนื่องจากว่าผู้ที่อยู่ในข่าวแต่ละชื่อนั้นเป็นชื่อไม่ธรรมดาค่ะ
แล้วก็ลีลาของแต่ละท่านในการออกสื่อการทำงาน
รวมถึงกระทั่งการมีส่วนร่วมในข่าวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแซ่บลืมค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเนื้อหาใจความจริงถ้าเราย้อนกลับไปเป็นลำดับขั้น
เราจะเห็นว่าการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่เข้าไปตามแผนนะคะคือวันที่สองถึงวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมา
แผนเนี่ยเข้าไปนำโดยรองผบตรนะคะรองผบตรท่านนี้ก็คือพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตาค่ะ
แล้วก็มีสินค้าตัวอื่นที่ไล่เรียงมาอีกใช่ไหมคะ
เข้าไปตลาดแห่งนี้ก็ไปด้วยเป้าหมายแบบนี้เหมือนกัน
จนกระทั่งพอเสร็จภารกิจนะคะท่านก็ออกมาให้ข่าวสรุปว่าการตรวจค้นตลาด
ใหม่ดอนเมืองที่ว่านี้เนี่ยนะคะตรวจค้นเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ
ข่าวออกมาช่วงวันสองวันนี้เองนะคะบอกว่าเสร็จสมบูรณ์ค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ สอง สาม สี่ ห้า จบวันที่ หก ค้นไปทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเก้า ร้าน
มีร้านที่ผิดกฎหมาย หนึ่งร้อยแปดสิบหก ร้านค่ะ
และนอกเหนือจากนี้ก็มีความผิดในลักษณะอื่นอีกนะคะ
เดี๋ยวที่ฉันจะแจกแจงให้คุณผู้ชมได้ฟังตามเวลาที่มีนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมประเด็นที่มันถูกแทรกเข้ามา
ก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นลีลาของพันตำรวจโทสันทนะค่ะ
ที่นักข่าวสายนี้อาจจะเรียกท่านว่ารองต่อรองต่อนะคะ
คือทางพันตำรวจโทสันทนะเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครในข่าวนี้ที่มีสีสันมาก
ตลอดระยะเวลาการทำหน้าที่ของท่านวีรชัยและตำรวจหน่วยอื่นอีกนะคะ
และยังไม่รวมส่วนงานอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นเขตโยธาของเขตนะคะ
หรือว่าหน่วยงานที่ให้เช่าพื้นที่หรือแม้กระทั่งเรื่องของการออกแบบอาคารตรวจสอบ
คือทุกหน่วยที่มาเนี่ยมันมีความผิดหลายอย่าง
และความผิดอย่างหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาในการตรวจสอบเรื่องนี้ก็คือเรื่องของสวย
จ่ายให้กับผู้มีอิทธิพลหรือพูดง่ายสวยมาเฟียค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เลยไปแปดเปื้อนพันตำรวจโทสันทนะเพราะข่าวมันไล่เรียงมาว่ามีตำรวจคนหนึ่งอยู่เบื้องหลัง
เคลียร์เรื่องนี้จนท่านเปิดตัวว่าท่านคือที่ปรึกษาของบริษัทที่ดูแลพื้นที่แห่งนี้อยู่
วันนี้ความจริงเรานัดรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ตำแหน่งอาจจะงงหน่อยนะคะมาเกี่ยวอะไรเข้าไปปฏิบัติหน้าที่เขาในฐานะอะไรนะคะ
เราเรียกท่านในภาษาข่าวว่ารองโจ๊ก เราน่าจะชินกันนะคะ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานซึ่งจริงๆแล้วท่านรับปากว่าจะมานั่งคุยกันในรายการ
เพราะมีหลายเรื่องจะถามท่านแต่ติดภารกิจค่ะคุณผู้ชมมาไม่ได้จริงโดยตัวนะคะ
แต่เสียงจะมาดิฉันจะไล่เรียงกลับไปถามรองโจ๊กตั้งแต่ว่า
เอาตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนเลยไหม?
ที่ทางท่านสันทนาเนี่ยไปร้องว่ามีการเดินตัดหน้าอะไรกันที่สนามม้า
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวว่ารองโจ๊กเองเนี่ยก็มีเรื่องที่ต้องถูกตรวจสอบวินัยเหมือนกันนะ
เราจะคุยกันกับรองสุรเชษค่ะรองสวัสดีค่ะ

ค่ะรองเสียดายถ้ายังเดินทางมาทันก่อนถึงสองทุ่มมานะคะ

อยากพบหน้าค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเข้าใจค่ะ วันนี้ต้องกล่าวเรียนขอโทษนะฮะ ไปไม่ได้จริงๆนะ
เพราะวันนี้เราตามข่าวเรื่องนี้กันเนี่ยดิฉันเอาถามข่าวล่าสุดเลยว่าเอ่อ
เราเจอข่าวนะคะที่ท่านพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลรองผบตร.
ท่านศรีวราให้สัมภาษณ์ เรื่องข่าวเกี่ยวข้องกับตลาดใหม่ดอนเมืองเลยค่ะ
รองสุรเชษฐ์ได้อ่านข่าวนี้ยังคะ ยังยังฮะ
ยังครับ ค่ะอันนี้สรุปความ

คือท่านศรีวราท่านบอกว่าก็มีการตรวจสอบไปกับสอนอพื้นที่

ก็บอกว่าตลาดที่ว่านี้ไม่มีผู้มีอิทธิพล
แล้วก็มีการตรวจสอบไปยังผู้บังคับการตำรวจนครบาน

ก็บอกว่าในพื้นที่นครบานยังไม่พบข้อมูลผู้มีอิทธิพล

ส่วนอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะต้องไปถามกองบัญชาการอื่น

คำถามคือว่าตกลงแล้วรองสุรเชษคะ
เอาที่ดอนเมืองก่อนตลาดใหม่ดอนเมือง

เรียกว่ามีผู้มีอิทธิพลไหมคะ?
ครับอย่างนี้นะครับผมกลับเรียนอย่างนี้แล้วกันนะฮะ
คือวันนี้เรามาทำหน้าที่กันหลายวันแล้วนะครับ
โดยมีท่านรองวิรุชัยเป็นหัวหน้าชุดควบคุมการปฏิบัตินะครับ

ก็จนกระทั่งมาในเรื่องประเด็นที่สังคมกำลังสงสัย
ก็คือเรื่องมีการมีการจ่ายเงินค่าคุ้มครองหรือไม่นะครับ

ที่สังคมกำลังสงสัยคาใจอยู่ทุกวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องเรียนนะครับว่า
ในเรื่องของการเก็บค่าคุ้มครองเนี่ยต้องดูจากพ่อค้าแม่ค้านะครับ
นะครับวันนี้อีกส่วนหนึ่งที่ท่านรองวิทยาชัยเข้ามา
ก็จะเกิดจากการร้องเรียนมีสองส่วนนะครับ
ก็คือการร้องเรียนของมีการจำหน่ายสินค้าที่ไม่ถูกต้อง
ไม่มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์ออยใช่ไหมครับนะฮะ

อีกส่วนหนึ่งแล้วก็มีคนร้องเรียนว่า
มีการเก็บค่าคุ้มครองในพื้นที่นี้นะครับ
แล้วร้องเรียนมาหลายครั้งนะครับ
วันนี้ท่านรองวิทยาชัยจึงตรวจสอบทั้งสองส่วนนะ
เพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมนะครับ
ในเรื่องของการเก็บค่าคุ้มครองวันนี้
จากการตรวจสอบนะครับนะฮะในเบื้องต้นนะครับเรา
มีการสอบสวนพยานไปหลายปากนะครับนะ
นะเรื่องการเรียกค่าไถ่การเก็บค่าคุ้มครองเนี่ย

ซึ่งมีการต่อเติมดัดแปลงตกแต่งต่างนะครับ
หรือเรื่องการลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของทรัพยากรธรรมชาติคลองเปรมประชากรอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นความผิดทุกส่วนเนี่ยนะครับนะฮะวันนี้ ท่านผบตรเนี่ยได้แต่งตั้งท่านรองรุ่งโรจน์แสงคล้ามเนี่ย

สอบสวนวันนี้เพิ่งประชุมกันไปนะครับ
พรุ่งนี้เราจะเริ่ม สอบสวนรวบรวมข้อมูลทั้งหมด
ส่วนนี้ก็ต้องกลับเรียนว่า เราจะใช้เวลาทำงานเนี่ยน่าจะประมาณ ประมาณ

และถึงจะทำให้สังคมเนี่ย สิ้นสงสัยว่า
มีใครมีกระบวนการนี้หรือไม่นะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ต้องกลับเรียนว่า
ที่ผมกำลังจะเรียนว่าเดี๋ยวรอเวลานิดนึงนะครับ
ขณะนี้เนี่ยในเรื่องเอกสารหลักฐานต่างเนี่ย

ฝ่ายเนี่ยเราจะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ
เข้าใจค่ะรองค่ะเรียนถามแบบนี้นะคะ
ตอนที่บอกว่ามีผู้ร้องเรียนมาเนี่ย

เรื่องนี้ร้องเรียนมานานหรือยังคะ?
เท่าที่ทราบเนี่ยเขาบอกว่าเขาร้องเรียนมามานานแล้วนะครับ

ค่ะท่านเพราะฉะนั้นการเข้าไปในพื้นที่ตลาดใหม่ดอนเมือง
เอาจริงค่ะคือประเด็นที่เข้าไปในพื้นที่ตลาดที่ว่านี้คือ
คือเรื่องผู้มีอิทธิพลหรือเรื่องสินค้าไม่มีออยกันแน่คะ
ก็เริ่มจากการร้องเรียนนั้นมาสองส่วนนะครับ

จึงเป็นเหตุให้เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ

ช่วงหลังมันแผ่วไปจากเนื้อข่าวมากเลยนะคะ

คือผมผมกำลังเรียนต่อว่าเรื่องเรื่องออยนะครับนะฮะ
คือในแต่ละส่วนเนี่ยจะมีผู้ที่บังคับใช้กฎหมาย

ก็จะเป็นเรื่องขององค์การอาหารยาคือท่านเลขาธิการออย.

เราใช้เวลาห้าวันเราตรวจสอบหมดสิ้นแล้วนะฮะ

ก็ต้องดำเนินคดีในส่วนของความผิดตามพรบอาหารและยา

อันนี้อันนี้เราเราสโคปหมดแล้วคืออย่างนี้นะฮะ

หลักเนี่ยเราเข้ามาเพื่อทำให้การหนึ่ง

ต้องมีการขายของที่ถูกต้องปลอด

วันนี้พ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านแล้วนะฮะ
วันนี้สินค้าที่ตลาดดอนเมืองเนี่ย
ไม่มีสินค้าส่วนไหนที่ไม่มีออยแล้ว

เช่นเรื่องอาคารสถานที่นะฮะ

อาคารส่วนไหนที่ผิดไปเนี่ย
วันนี้สำนักงานเขตก็ปิดประกาศไปแล้วนะครับ

รองค่ะดิฉันขออนุญาตแทรกท่านเป็นระยะแบบนี้นะคะ

คือตอนที่เห็นรายชื่อของรองสุรเชษเข้าไปด้วย

รับหน้าที่ส่วนใดของการเข้าไปในตลาดใหม่ดอนเมือง

ตัวรองสุรเชษจริงแล้วที่รับมอบหมายมา
เข้าไปเพื่อทำส่วนไหนในตลาดใหม่ดอนเมืองคะท่าน

คือท่านพบตรมอบหมายท่านรองท่านรองวิราชัยนะฮะ

ก็ดำเนินการทั้งในเรื่องของอาหารและยา

เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการทำการตรวจสอบต้องใช้กำลังเยอะนะครับ
แล้วต้องต้องบูรณาการร่วมกันทั้งในส่วนของกองบังคับการปราบปรามการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะครับ ค่ะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผบตรจึงได้สั่งการมอบหมาย
ทั้งท่านรองวิราชัยและผมนะฮะเข้าไปดำเนินการนะครับ
จริงหน่วยงานของจริงหน่วยงานของรองสุรเชษเนี่ยเกี่ยวโดยตรงไหมคะ?

งั้นเรียนขออนุญาตถามท่านรองสุรเชษแบบนี้เลยค่ะ
คือเอาตรงเลยนะคะท่าน
คือดิฉันฟังแล้วสรุปได้ว่า
พบตรมอบหมายให้รองสุรเชษมาช่วยงานนี้ด้วยถูกไหมคะ

แต่เพราะเอิญว่าเป็นรองสุรเชษไงคะ
แล้ว ผู้ที่อยู่ในฐานะที่ปรึกษาของตลาดที่ว่านี้คือพันธบทโทสันทนะ
ซึ่งดูแล้วจากข่าวเนี่ยก็มีความสนิทสนม
คุ้นเคยมีประวัติกันมากับพบตร.
ซึ่งเป็นคนมอบหมายรองสุรเชษ
แล้วก่อนหน้านี้ปลายเดือนเมษายน
ก็เหมือนกับจะมีความกระทบกระทั่งกัน
เพราะว่าท่านสันทนะก็ไปร้องให้ตรวจสอบวินัยรองสุรเชษฐ์
เรื่องออยงออยสินค้าไม่มีออยมันไม่อยู่ในพื้นที่ข่าวเลยค่ะ
อันนี้อธิบายยังไงคะท่าน

ความจริงแล้วเนี่ยผมนี่ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับท่านเลยนะครับนะฮะ
ส่วนการจะไปร้องเรียนเรื่องวินัยเรื่องอะไร
ก็เป็นเรื่องที่ ผมต้องทำหน้าที่ในสนามม้าตามคำสั่งพบตรนะครับ
นะแล้ว เราเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาทำเราทำมานานแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นผมต้องเรียนนิดนึงว่า
เราคือการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเรา
เราต้องบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่แล้วต้องอดทนอดกลั้นนะครับ
คือการทำให้เราอาจจะมีคนถูกใจบ้างและไม่ถูกใจบ้างนะครับ

นะแต่ว่าต้องเอาผลประโยชน์ของของบ้านเมืองเป็นหลักนะครับ
เดี๋ยวฉันลองสงสัยแบบนี้นะคะ
คือดิฉันไม่ทราบเลยว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรยังไงกัน
สำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนลงตอนเรียนไม่ทราบ
แต่คำถามคือว่าเท่าที่ฟังซุ่มเสียงของพันธมตโทสันทนะ
พยายามจะสื่อสารผ่านสื่อมวลชนออกมาว่า
มีความใกล้ชิดสนิทสนมคุ้นเคยกับพบตร.
คำถามคือนะคะคำถามคือ
ตำรวจไม่ว่าจะเป็นท่านวิราชัยหรือรองสุรเชษฐ์หรือพบตรไม่รู้เหรอคะ
ว่าท่านสันทนะดูตลาดใหม่ดอนเมืองอยู่อะค่ะ
อย่างนี้นะครับอ่าคือคืออ่า
คือจะดูไม่ดูเนี่ยเราไม่มีข้อมูลตั้งแต่เราเข้ามานะครับ

เพราะว่าผมก็ต้องต้องดูจากเอกสารนะครับนะฮะว่าว่า
ว่าใครเป็นที่ปรึกษาใครเป็นเจ้าของตลาดนะครับ
ส่วนนี้ก็เมื่อวานผมเพิ่งคุยกับเจ้าของตลาดนะฮะ

เพราะฉะนั้นผมต้องกลับเลยว่าคือในการมาทำหน้าที่เนี่ย

เราต้องว่าตามเอกสารตามข้อมูลที่เป็นข้อที่จริงนะครับนะฮะ
เราเราจะไปเชื่ออย่างอื่นไม่ได้นะครับ
แต่ว่าในการดำเนินการทั้งหมดนะครับ
ขออภัยค่ะคือที่ฉันจะลองแทรกท่านแบบนี้

คือว่าเราเชื่อเหลือเกินว่าตำรวจมีข้อมูลแทบจะทุกหย่อมย่าเลย
ในประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของข้อสงสัย
ว่ามีใครมีผู้มีเป็นผู้มีอิทธิพลไหมมันมีเรื่องสวยตรงไหน

โดยเฉพาะในพื้นที่นครบานค่ะ
ดิฉันก็เลยตั้งคำถามรองโจ๊กแบบนี้ว่า

สมมุติว่าจะไปที่ตลาดใหม่ดอนเมืองมันจะเป็นไปไม่ได้เลยหรือ
ที่พี่น้องตำรวจด้วยกันจะไม่รู้ว่าใครดู
หรือเป็นที่ปรึกษาอยู่ที่พื้นที่ใด
แล้วยิ่งเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมมีประวัติร่วมกันมาก่อนเนี่ยนะคะ

คือมันยกสายคุยยกหูคุยกันไม่ได้เหรอคะ?
คืออย่างนี้นะครับคือในเรื่องการทำหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่ไปนะครับ

เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยคือในการทำงานเนี่ย
ผมต้องเรียกว่าคือเรื่องสถาบันก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ
เรื่องการทำหน้าที่ก็ต้องอีกส่วนหนึ่งนะครับ

คือจะมีข้อมูลยังไงแล้วแต่นะครับ
ผมก็เรียกว่าถึงจะมีข้อมูลหรือไม่มีข้อมูล
แต่ว่าเราก็ต้องบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่เรามีอยู่นะครับ
เมื่อเราเมื่อเราทราบปัญหาร้องเรียนอย่างนี้เราก็ต้องเข้าไปดูแลนะครับนะฮะ
เข้าไปทำให้ ทำให้เรียบร้อยทำให้ จัดระเบียบให้เรียบร้อยอย่างนี้นะครับนะฮะนะครับ
ดิฉันกลับมาที่สิ่งที่ร้องเรียนมาถึงสตชนะคะว่า
มีการดิฉันไม่แน่ใจจะใช้คำว่าอะไร
จะเรียกว่าค่าส่วนกลางหรือว่าจะเรียกว่าสวยไม่ทราบ
แต่ว่ามีการเก็บค่าจอดรถรถมอเตอร์ไซค์ราคานึงรถยนต์ราคานึง
มีการเก็บค่าคุ้มครองหรือจะเรียกว่าค่ารักษาความปลอดภัย

คือไอ้ลักษณะการเก็บแบบนี้เนี่ย
เป็นสิ่งที่เขาร้องเรียนมาให้ตำรวจเข้าไปดูจริงหรือเปล่าคะ ก็มี
ก็มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาด้วยส่วนนี้นะครับนะฮะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราเราต้องต้อง
คือพรุ่งนี้เนี่ยจะเริ่มดำเนินการในส่วนการรวบรวมการสอบสวนนะครับ
ซึ่ง รองค่ะใครจะเป็นใครจะเป็นคนชี้คะว่าแบบนี้

ก็เป็นธรรมด้วยนะครับค่ะ รองค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรองต้องอยู่กับดิฉันต่อนะคะ
ดิฉันไม่ปล่อยเสียงรองไปจากไหนแน่นะคะ

หลังจากที่มีการสรุปเรื่องของความผิดที่เข้าไปในพื้นที่
เพื่อเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ตลาดใหม่ดอนเมือง

อย่างที่รองสุรเชษฐ์สรุปไปบางส่วนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นข้อหาเรื่องของการบุกรุกที่สาธารณะ
ก็คือการก่อสร้างเข้าไปล้ำคลองเปรมประชากรนะคะ
การต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
การต่อเติมบริเวณทางเดินโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
การดูหมินเจ้าพนักงาน
ซึ่งการดูหมินเจ้าพนักงานเนี่ยผู้ที่โดนก็คือพันตำรวจโทสันทนะนะคะ
ซึ่งท่านก็ไปเข้าไปตามที่เรียกแล้วนะคะ
ในส่วนนี้เองเนี่ยมันเป็นภาพข่าวออกมา
เราปิดท้ายช่วงแรกด้วยจังหวะวันนั้น
ถึงเป็นที่มาให้ข่าวนี้มันน่าสนใจขึ้นเรื่อย

แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาก็ยังมีอีกหลายคำพูด
ที่ทำให้ที่ฉันสงสัยอาจจะสงสัยแทนคุณผู้ชมว่า
เอ๊ะ ตกลงเรื่องนี้มันเข้าไปตรวจเรื่อง อย.
หรือเรื่องนี้เป็นเรื่องขัดแย้งอะไรกันภายในส่วนตัว
หรือไม่ปิดเสียงแรกก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ

ทำไมคุณต้องชี้ไม้ชี้มือด้วยฮะให้เกียรติกันหน่อยดิฮะ
ผมคุยกับคุณเนี่ย ผมก็ว่า
มันผิดตรงไหนเนี่ยชี้มือเดินตัดหน้าก็ผิดชี้มือก็ผิด
ผมไม่ได้ชี้หน้า ถ้าผมชี้หน้าอย่างนี้ผิด
นี่ยกตัวอย่างนี่ทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง
แต่ถ้าผมชี้มืออย่างนี้นี่ผมทำให้เห็นตัวอย่าง
ถ้าผมชี้อย่างนี้อันนี้ถือว่าถือว่าไม่ให้ไม่มีมารยาท
แต่นี่ผมพูดนี่ผมพูดนี่ผมใช้มืออย่างนี้ระดับนี้ถูกไหม

ไม่ได้พูดเก่งเลยนี่มันอยากจะขยายความ
นี่อยากจะขยายความ ความเรื่องอะไร

จะเอาเรื่องไหนจะเอาเรื่องไหนก่อนจะเอาเรื่องไหน
บอกจะเอาเรื่องผมหรือจะเอาเรื่องไอ้เรื่องศูนย์อะไรของคุณตรงนี้
คุณจะเอาไหนก่อนเอาให้สื่อเอาให้สื่อ
ก็ผมบอกว่าฐานะผมเป็นที่ปรึกษา
ประธานกรรมการบริษัทพัฒนาตลาดใหม่ดอนเมือง

ผมถ่ายให้ทั้งสื่อทุกฉบับเลยไม่เป็นไร

ท่านสาธารณะเขาอยากแถลงก็แถลงเขาหน้าที่ทำงาน อ้าวอันตอนนี้
เอาในเรื่องของเราก่อน
อันนี้อันนี้มันผมผมเท้า
คว้าความให้ก่อนนะนะสื่อทุกท่านนะ
เดี๋ยวทุกท่านให้ความเป็นธรรมผมก่อน
เอาเอาเอาเอามา ตรงนี้เราขออนุญาตไปข้างนอก

ว่าเชิญพวกคุณไปนู่นคุณจะไปพื้นที่สาธารณะตรงไหน
ศูนย์ของคุณคุณออกไปนี่พื้นที่เอกชนนะ

คุณไปนั่งตรงไหนกลางเต็นต์กี่เต็นต์คุณออกไปเลยในที่สาธารณะ

เอาคุณจะเอาเรื่องนี้ก่อนไหมคุณจะได้ทราบ
ติด ยังเรียกอยู่นะ แต่ยังไม่รับ
สาย อะสัญญาณตัดไปแล้วนะโอเคนะหรือจะต้องให้กดซ้ำอะ
เอาไง อะ อีกสักรอบนะ อ่าได้ได้
นะเดินนะครับ ครับโอเคนะโอเคนะ

สันทนประยูณรัฐคนนี้ชื่อเล่นว่าต่อ

Speakerphone ด้วยครับ Speakerphone ด้วยค่ะ

สันทนะ ยุ่งไหม

อยู่บุรีรำมาคอลโมสัญจร

โทษทีน้องโทษทีครับ

เดี๋ยวหาผมตลกจำอวดนะฮะ

คงจะทำงานมาตอนนี้ก็สองปีเสร็จ
มันก็ คงจะมันเหนื่อยนะเข้าใจ
ในการทำงานให้กับองค์กรระดับนี้
ผมจะพูดให้ฟังต่อนะฮะ
ถึงบอกว่าสองปีทำงานเหนื่อย
ท่านอาจจะมีภาวะสมองที่ค่อนข้างอาจจะ
จดจำอะไรเลอะเลือนไปบ้าง
ผู้บัญชาการตอนผมตอนนั้นตรงนั้นเรียบตอนขณะนั้นที่
ยังไม่เป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ

ก่อนจะมีการประชุม
คณะกรรมการตำรวจแห่งชาติปีสอง
ผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่รับผิดชอบองค์กร
ณเวลานั้น ที่ผมต้องโทรเพราะว่า
ท่านนั้นผมเรียกท่านได้เรียกพี่ก็ได้
บอกให้ผมต้องโทรหาพี่ต่อก่อน

เพราะจะมีการประชุมวาระแต่งตั้ง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนต่อไป
ถ้าหากว่าไม่ได้คุยเพราะผมเป็นผู้เสียหาย
หากไม่คุยไม่ยุติ
ผมเรียกเขาน้องนะอันนี้เรียกย้อนหลังแล้วกัน
น้องผมก็จะไม่มีโอกาส
รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่ง อย่างนี้มันมันถือว่าเป็นสัญญาใจ
หรือเปล่าฮะพี่ต่อครับ ฮะ ก็ไปถาม ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เราคุยกับรองสุรเชษฐ์ต่อค่ะรองคะ
เดี๋ยวต่อสายใหม่นะคะคุณผู้ชมคะลักษณะของการให้สัมภาษณ์ของทางพัน
ตำรวจโทสันทนาประยุณรัฐเนี่ยนะคะทำให้อย่างที่บอกไป
มันไปกินพื้นที่ของข่าวที่จริงแล้วเข้าไปเพื่อตรวจสอบอยู่สองเรื่องใหญ่อย่างที่รองสุรเชษฐ์บอก
คือเรื่องสินค้าไม่มีออยด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการร้องเรียนเรื่องค่าคุ้มครอง
แต่พอมีการให้สัมภาษณ์ตั้งโต๊ะให้สัมภาษณ์นักข่าวแถลงข่าวระหว่างนั่งอยู่กับนักข่าวโทรหาสายที่อ้างว่าเป็นผบตรเนี่ยนะคะ
คือทางข่าวมันเลยเปลี่ยนค่ะมันเลยกลับเข้ามาที่ว่าตกลงแล้วเนี่ย
การเข้าไปที่ตลาดใหม่ดอนเมืองเนี่ยเข้าไปโดยสาเหตุใด แล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะ
ตลอดทั้งวันนี้เนี่ย ก็มีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยเพราะว่าจริงๆมีการแถลงจบปฏิบัติการไปแล้วนะคะ
ข่าวออกมาในช่วงช่วงเย็นๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมว่าทางพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลรองผบตรท่านให้สัมภาษณ์นะคะ
ออกมาอยู่ในข่าว ข่าวก็บอกว่าท่านบอกว่าท่านเช็ค ท่านตรวจสอบกับทางสน.ดอนเมืองสน.พื้นที่ของตลาดใหม่ดอนเมืองนะคะ
ยืนยันว่าตลาดดังกล่าวไม่มีผู้มีอิทธิพลนะคะซึ่งนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ย
ก็สอบถามผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่งถึงเก้านะคะไม่ใช่สอนอแล้วนะคะ
คือกองบังคับการแล้วนะคะ หนึ่งถึงเก้า เนี่ยก็ไม่พบว่ามีผู้มีอิทธิพล
นครบาลหนึ่งถึงเก้าถ้ารายงานไปที่ท่านศรีวราและท่านศรีวราให้ ให้ตัวเลขลักษณะแบบนี้มาว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
นครบานหนึ่งถึงเก้าเนี่ยไม่พบข้อมูลผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะคะ
เอ๊ก็ข่าวนี้ก็เริ่มก็เริ่มจะแปลกหนักเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบที่ว่านี้ค่ะคุณผู้ชม จากการตรวจสอบที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ในระหว่างที่นักข่าวไปทำข่าวก็มีพ่อค้าก็มีแม่ค้าที่ออกมาบอกว่าถูกเก็บหลายอย่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นค่าที่จอดรถซึ่งจริงแล้วไม่ได้มีอำนาจที่จะเก็บได้ด้วยซ้ำนะคะ
ค่าที่จอดรถไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ราคาหนึ่ง รถยนต์ก็ราคาหนึ่ง
นอกเหนือจากนี้ก็เหมือนกับ เขาเรียกกันว่าเป็นค่าคุ้มครองล่ะค่ะ
แต่จะเรียกว่าเป็นค่าส่วนกลางอย่างที่ท่านสันทนาท่านเรียกหรือเปล่า
ฉันไม่แน่ใจว่าตำรวจเวลาตรวจสอบเรื่องนี้จะจะนิยามมันแบบไหนนะคะเพราะมันมี
ผลต่อว่ามีหรือไม่มีผู้มีอิทธิพล มีหรือไม่มีมาเฟีย มีหรือไม่มีค่าคุ้มครอง ตามข้ออ้างที่ว่ามีคนร้องเรียนไปว่าให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งที่เข้าไปพบบานเลยค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะนอกเหนือจากส่วนตัวแล้วเนี่ยที่ท่านสันทนาเอง
ท่านโดนเรื่องของการดูหมินเจ้าพนักงานแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีกรณีเรื่องของการต่อเติมอาคารการสร้างอาคาร
การสร้างแบบบุกรุกเข้าไปในพื้นที่สาธารณะ
และถ้าคุณผู้ชมดูจากข่าวตั้งแต่ช่วงวันแรกก็จะเห็นว่าจำนวน ตำรวจ
ที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่เยอะมากนะคะคุณผู้ชมเยอะมากจริงค่ะ
นี่เรายังไม่รวมกรณีของเขตนะคะที่เข้ามาตรวจสอบทางด้านโยธา
หรือว่ากรณีของเจ้าของพื้นที่ หน่วยงานอื่นที่เข้ามาตรวจสอบนะคะ
เรื่องของสัญญาเรื่องของลักษณะการให้เช่ามีการปล่อยเช่าช่วง
หรือการสังเกตการณ์ของนักข่าวว่าในระหว่างที่ตำรวจเข้าไป
ก็ยังมีกลุ่มชายชะกันที่เหมือนกับเข้าไปสังเกตการณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
แล้วนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีประเด็นว่าเอ๊ะตกลงแล้วมีคนใกล้ชิดของท่านสันทนะ
แขวนป้ายเป็นนักข่าวโทรทัศน์ช่องหนึ่งแล้วก็เข้าไปปะปนหาข่าวหรือเปล่า
ซึ่งท่านออกมาปฏิเสธแล้วนะคะบอกโอ้ถ้าผมจะหาข่าวผมไม่ต้องใช้วิธีนี้หรอก
ท่านก็มีแหล่งข่าวของท่านนะคะเดี๋ยวในระหว่างที่เรารอสายของรองสุรเชษฐ์
เราจะให้คุณผู้ชมได้ ฟัง อีกเสียงหนึ่ง ซึ่งท่านสันทนะค่ะก็ยืนยันว่า
ในตลาด ไม่มีสวยนะคะ เนี่ยเนี่ย
ยินดีมอบเงินสนับสนุนโครงการตลาดใหม่ดอนเมืองนะเป็นใครมีชื่อ
เพื่อใช้จ่ายในการบริหารจัดการกิจกรรมต่างๆของโครงการให้พัฒนาก้าวหน้าต่อไป

แล้วมาบอกนี่บอกอย่างนี้เป็นสวยนะ นี่ตลาดช่วยใช่ไหม
ตลาดมีพื้นที่ส่วนกลางใช่ไหม
ทำความสะอาด โบกรถการจราจรและเวลาค่ำคืน

ยินดีมอบเงินสนับสนุนใครเดี๋ยว ก็ถึงบอกว่า ถ้าคุณบอกว่า
คือที่นี่นะไม่ใช่เขาไม่ได้ไปจ่ายทุกร้านนะทุกคนที่เนี่ยเขาอยู่กัน
เขารู้จักกันเป็นพี่พ่อแม่พี่น้องนะถามว่าคุณอยู่คุณผมบอกนะ
ผมให้นโยบายในการบริหารคุณอยู่ร่วมกันอย่าให้มีปัญหา
แล้วทุกอย่างให้เขาความด้วยความเต็มใจคุณบริการเขาดีดูแลเขาดี
ให้เป็นน้ำใจจากเขาออกมาแล้วน้ำใจอย่างนี้ทุกตลาดก็มีถูกไหม
พันพันห้านะผมถามว่าห้าร้อยพันพันห้า
แล้วจะเอาอย่างนี้อย่างนี้นะมาบอกว่า เป็นสวยให้มาเฟีย
นี่ช่วยช่วยยกระดับให้ผมหน่อยเถอะผมผมพูดตรงตรง
โอ้โหนี่ ถ้าเขาไม่ให้เขาอยู่ได้ไหม ก็เขาก็อยู่ได้อยู่แล้วถ้าอยู่ไม่ได้
เขาจะอยู่ไม่ได้คือบริษัทยกเลิกเขาแล้วมีใครอยู่ไม่ได้
แล้วผู้ค้าร้านค้าคนไหนมีปัญหาแล้วโดนพนักงานคุณ
เหล่านี้ไปเก็บเรียกร้องรีดไถคุณมาบอกผมผมก็อยู่มา
ก็ยังไม่เคยเห็นว่ามีใครเนี่ยเอาเรียกร้องว่าเขาไปรีดไปไถ
มีแต่คนอื่นข้างนอกมารีดมาไถผมก็บอกเวลามีนะ
พวกคุณต้องลงไปดูเขาเป็นใครก็ช่างตำรวจจริงไม่จริง
ไม่จริงเป็นนักบินสายไหนชุดไหนบอกให้ลูกพี่เข้ามาพบผม
อย่ามาที่นี่แต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จริงตำรวจจริง
บอกผมเดี๋ยวผมจะบอกผู้บังคับบัญชาเขาเดือดร้อนอะไรจะให้พี่

แสดงว่าพี่ยืนยันที่ตลาดแห่งนี้ไม่มีมาเฟีย
ก็ประมาณก่อนสิ้นเดือนคือมันเป็นเรื่องตลาดเขาอะนะ
แล้วแล้วเดือนหนึ่งเก็บได้กี่ตังค์รู้ไหมถูกไหมนะ
บางเดือนก็ดีห้าหกหมื่นบางเดือน
ค่าห้าร้อยบาทถ้าเขาจะให้เราบอกอย่าไปนี่เราไม่ใช่ไปรับบริจาคถึงกล่องนะ
ถ้าต่ำกว่าห้าร้อยบาทอย่าเอามันไม่ดีถูกไหมใช่ไหม
ถ้าสักห้าร้อยพันพันห้าอะไรก็แล้วแต่บางทีร้านเขาใหญ่
หรือบางช่วงปิดยาวสงการอย่างนี้

มันมีปัญหามันมีคนร้องไหม
แล้วอย่าเอาอย่างนี้มายัดเยียดให้ผมสิ

ถูกไหม
เรื่องของอดีตตำรวจผมว่าคงไม่ใช่อดีตตำรวจหรอก
ผมคิดว่าพฤติกรรมเหล่านี้ผมก็รับไม่ได้

นะแล้วประวัติของท่านก็

ที่ไม่ค่อยสนใจกฎระเบียบนะผมก็เสียดายเขาเป็นตำรวจมาด้วยซ้ำไปนะ
กิริยาอาการท่าทางมันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เห็นว่ามีคดีอยู่หลายคดี
หกเจ็ดคดีมันอาจจะยิ่งพูดยิ่งคดีเยอะก็ได้ นะดูถูกดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ดูถูกผบตำรวจดูถูกองค์กรตำรวจ เดี๋ยวเนี่ยผมพูดออกไป
เดี๋ยวก็มาดูถูกผมอีกนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ท่านอ้างว่า
มันเป็นกรรมความลับของคนนี้มาบอกนะส่งมาที่ไอ้ความลับที่ว่ามันอะไร
นะผมก็จะให้ผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นเข้ามาชี้แจง
ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็โดนอีกนะ
ก็ต้องตรวจสอบหาข้อมูลหลักฐานให้ชัดเจน ผมยืนยันว่าไม่มีใครมากดดันเจ้าที่รัฐ
หรือกดดันรัฐบาลได้โดยเด็ดขาดนะไม่มีนะครับ
คุณผู้ชมใหญ่ไหมคะนายกต้องพูดเรื่องนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรายังไม่ได้สายรองสุรเชษฐ์กลับมานะคะแล้วก็เวลาก็ไม่พอด้วยนะคะ
เดี๋ยวไว้ถ้ามีความคืบหน้าน่าจะได้คุยกัน
เพราะว่าการที่มีข่าวว่าท่านรองศรีวราออกมาพูด
ว่าไม่มีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นครบานอย่างน้อยก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อันนี้มีความหมายต่อข่าวนี้พอสมควรนะคะ
และไม่แน่ใจว่าพบตรท่านอาจจะออกมาพูดอะไรเรื่องนี้หรือเปล่า
เพราะว่าถูกพาดพิงค่อนข้างมากในช่วงหลายวันที่ผ่านมา
และนอกเหนือจากนี้นายกพูดแบบนี้แล้ว
ข่าวนี้ไม่แน่ใจว่าจะหายไปเงียบหรือเปล่า
หรือว่าพื้นที่ตลาดใหม่ดอนเมืองก็จะหายไปเงียบ
เดี๋ยวพอครบหนึ่งเดือนสามสิบวันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือไม่นะคะ

ตอนนี้ขอแค่ว่าใครก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาพูดเท่านั้นเองค่ะ

เห็นผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ที่ยืนอยู่หลังท่านสันทนาไหมคะ
วันนี้คุณชูวิทย์ก็จะคุยเรื่องนี้ต่อค่ะ
แต่อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
เปิดมาประเด็นข่าวใหญ่ที่คุณผู้ชมรอชมอยู่
หวยสามสิบล้านคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรอเล่าให้ฟังอยู่ค่ะ